ส่วนทางด้านของวังช้างแหล่พเนียดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นำช้างสิบเอ็ดเชือกเป็นช้างมงคลงางาม

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่เดินทางไปร่วมชมขบวนช้างนี้เป็นอย่างมากค่ะ
นี่ก็เป็นตัวแทนช้างทั้งหมด สิบเอ็ด เชือกจากวังช้างแลพเนียดอยุธยา มูลนิธิคชบาล
แต่งเครื่องคชาพรสีดำลักษณะช้างศึกและกลุ่มคชสารคู่แผ่นดิน
ออกเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาวานนี้
และไปถึงด้านหน้าพระบรมมหาราชวังในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
ช้างพลายวังได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และพระเสวตอดุลยเดชพาหนพญาช้างเผือกประจำรัชกาลที่เก้า
ช้างพลายงาทองนำมโหรี และช้างพลายแก้ว
นำช้างบริวารทั้งหมดได้เดินก้าวย่างเท้าจำนวนเก้าครั้ง
ไปยังด้านหน้าพระบรมมหาราชวังแล้วหมอบกราบเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ
เพื่อแสดงความเคารพและร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ทรงมีต่อประสบกรณิกรและช้างไทยตลอดมา
จากนั้นทางคณะควานช้างก็ร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
โดยมีประชาชนร่วมร้องไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
ก็ยังได้ร่วมกันเคารพอนุสาวรีย์ช้างสามเสียนฝั่งตรงข้ามศาลหลักเมืองด้วยค่ะ